โลกโซเชียลก็แห่บอกว่าเหมือนว่าเป็นห่วงแพทย์

ปรากฏว่ากระแสนี้นะครับไปถึงหูผู้บริหารช่อง๓
และผู้บริหารช่อง๓อย่างคุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์เนี่ย
ต้องโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านอินสตาแกรมนะครับ
โดยยืนยันว่าข่าวที่ออกไปว่าช่องสามเลิกจ้างแพทย์นับประพานั้น
ไม่ใช่ความจริงนะคะรบกวนหยุดแชร์หรือส่งต่อ
ขอยืนยันว่าช่อง สาม ไม่เคยออกแถลงข่าวใดๆเกี่ยวกับกรณีของน้องแพททั้งสิ้นเลย
เป็นการยืนยันจากคุณดิวนะปิ่นกมลมาลีนนท์นะครับ
ส่วนคุณสมรักนรงวิชัยรองกรรมการผู้จัดการและรักษาการ
ผู้จัดการฝ่ายการผลิตรายการช่อง สาม พี่สมรักเองก็ได้รีโพสต์
ข้อความชี้แจงดังกล่าวพร้อมกับระบุกำชับว่า
ขอให้รับทราบความจริงตามนี้มีผู้สร้างข่าวเท็จเพื่ออะไร
เครื่องหมายคำถามนะฮะขอให้หยุดการกระทำดังกล่าวนะครับ
ขณะที่ตัวสาวแพทย์เองนะครับก็โพสต์ภาพเพจปลอมที่กุข่าวดังกล่าวขึ้น
พร้อมกับแคปชั่นสั้น ๆ บอกว่าตามนี้ครับ นะฮะตามนี้ครับนะครับ ก็เนี่ยแหละฮะ
ตามนี้ครับหมายถึงตามคำพูดของคุณดิวตามคำพูดของพี่สมรักนะฮะ
ที่เขาเข้าไปกำชับเข้าไประบุต่อเนี่ยนะครับ
ซึ่งพอแพทย์โพสต์เข้าไปและคำพูดสั้นแบบนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์
ตีผู้ไม่หวังดีแล้วก็ให้กำลังใจสาวแพทย์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เขียนว่ามันคือเพจปลอมเลิกจ้างแพทย์สรุปไม่จริงนะครับ
สรุปไม่จริงนะสามคนออกมายืนยันนะคะ